การปั้นขึ้นรูปเครื่องปั้นดินเผาช่างจะใช้น้ำเป็นตัวช่วยในขณะปั้น
เพื่อให้ดินมีความเหนียวปั้นรูปส่งได้ง่ายขึ้น
ดังนั้นเมื่อขึ้นรูปทรงได้ตามความต้องการแล้วจะถึงขั้นตอนการผึ่ง
โดยจะต้องนำเครื่องปั้นดินเผามาผึ่งเพื่อให้ดินแห้ง
แต่ช่างต้องระมัดระวังไม่ให้ชิ้นงานที่นำมาผึ่งลมนั้นโดนลมโกรกจนแห้งเร็วเกินไป
ต้องคอยหมั่นตรวจดูเพื่อป้องกันการแตกขณะที่ทำการเผา
และต้องแห้งสนิทเมื่อนำไปเผาจะได้เกิดการหดตัวเท่ากันตลอดทั่วชิ้นงาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน